ท่านผู้ชมครับมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาไป ร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมของตำรวจนะฮะ
โดยอ้างว่าเป็นตำรวจอ่าสพคลองด่านอืม
กลุ่มคนที่อ้างตัวเป็นตำรวจสพคลองด่านกับพวก ไปจับคดียาเสพติดไปยัดยาเขา อืม
แล้วก็เอาเขาไปซ้อมค่ะนะฮะก่อนจะรีดไถเงินไปสองแสนบาทอืม
นี่ฮะวันนี้ครับสองสามีภรรยานี้เขาก็ไปร้องเรียนผ่านทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ฝ่ายของภรรยาเนี่ย เอาเป็นว่าสมมุติว่าชื่อนางทัศนีก็แล้วกันนะครับ
ไปยื่นเอกสารหลักฐานร้องเรียนถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้ดำเนินคดีกับตำรวจสามนายกับพลเรือน อีก หกนายนะฮะรวมแล้วเป็นเก้าคนนะครับ
ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ กรณีเรียกรับสินบนแลกกับการไม่ดำเนินคดี
หลังนำกำลังไปจับกลุ่มเธอกับสามีแล้วเอาตัวไปซ้อมเอาไปกักขังหน่วงเหนียว
ในพื้นที่สพคลองด่านนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ขู่บังคับให้โอนเงินให้สองแสนบาทเพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี
นี่ฮะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือเมื่อห้าเมษายนที่ผ่านมา
วันนั้นเธอกับสามี กำลังขับรถจะเอาไก่ไปส่งที่อำเภอคลองด่าน
แล้วก็ได้รับการติดต่อจากในเต้ในเต้นี่เป็นเพื่อนกับสามีของเธอ
แล้วก็ในเต้เนี่ยอ้างว่าเป็นญาตินักการเมืองคนดังในพื้นที่สมุทรปราการ
เต้บอกว่าให้ไปรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่สุเหร่าในอำเภอคลองด่าน
บอกว่ามารับหน่อยมีกล่องบะหมี่ก็ไปกัน
พอไปถึงสามีเธอก็หยิบของนะฮะกำลังจะเอาขึ้นรถ
แล้วก็จะกลับขึ้นรถกลับมีกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจ
สามคนแล้วก็มีพลเรือนด้วยเข้ามาจับกลุ่มตัว
โดยอ้างว่าเธอกับสามีครอบครองยาเสพติดเป็นยาไอซ์เพื่อเอาไว้จำหน่าย
สามีเธอก็ได้ยื้อยุดฉุดกระชากกับคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
อ่าแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นแล้วระหว่างนั้นฮะ
เธอบอกว่าอยู่มีถุงใส คล้ายสารส้ม
ตกมาที่พื้นเฉยเลย แล้วตำรวจก็บอกว่านี่ไงยาไอซ์
ทำให้เธอเนี่ยถูกจับใส่กุญแจมือไพ่หลัง
อ่าเธอก็พยายามตะโกนร้องให้คนช่วยแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วย
นี่ครับเธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อห้าเมษายนนะครับ
หลังจากนั้นเธอกับสามีถูกควบคุมตัวไปที่โรงพักคลองด่าน
แล้วสามีเนี่ยถูกแยกไปซ้อมทรมานตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสามทุ่ม
ส่วนตัวเธอถูกคุมอยู่ในรถนะฮะแยกอยู่กับสามี
ระหว่างนั้นเธอก็พยายามขอโทรศัพท์เพื่อจะโทรไปบอกคนที่บ้าน
แต่ตำรวจไม่ให้นะฮะไม่ให้ใช้โทรศัพท์เลย
กระทั่งสามทุ่ม เธอบอกว่าตำรวจมานำตัวเธอเข้าไปในห้องสืบสวน
พอเข้าไปถึงเห็นสามีกำลังถูกทำร้ายร่างกายนะ
แล้วก็เลยต้องยอมทำตามที่กลุ่มนี้เรียกร้องคือให้โอนเงินให้สองแสนบาท
คือให้โอนเข้าบัญชีเลยนะเป็นบัญชีของคนในกลุ่มนั้นนั่นแหละ
อ้างตัวเป็นตำรวจด้วยแล้วก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปด้วย
บอกว่าคืนนั้นอยู่ในห้องสืบสวนทั้งคืน
จนถึงเช้าอีกวันหนึ่งคือวันที่หกเมษายน
แล้วก่อนหน้านี้แฟนเราเล่าอะไรให้ฟัง กับผู้ชายคนนี้เหรอ เคยเล่าว่าเออเต้มันรู้
จักคนเยอะนะในสมุทรปราการอะถ้าเราเอาไก่ไปลองไปให้มัน
นั่นอะเราจะขายไก่ได้เยอะหนูก็ลองเอาไปลงให้เขาสิบโล
เงินก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ แล้วปัจจุบันได้เจอเต้ไหม
ค่ะใช่ค่ะต้องเป็นเต้ค่ะเพราะเต้เป็นคนบอกว่าให้ไปเอากล่องมาม่า
พอมาถึงรถ ตำรวจก็มาล็อกล็อกแล้วคราวนี้หนูอยู่ท้ายกระบะ
แล้วก็มีถุงใสที่ใส่สารส้มอะ
เป็นก้อนสารส้มอะตกลงมาแล้วตำรวจบอกหนูว่าเป็นยาไอซ์
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายแฟนหนูแล้วก็จับหนูอะ
ไขว้หลังใส่กุญแจมือ โดยที่หนูร้องให้คนแถวนั้นช่วย แต่ไม่มีใครกล้ามาช่วย

ขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่มาช่วยเหลือในการยื่นเรื่องร้องเรียนให้กับสองสามีภรรยานี้นะครับ
บอกว่าตำรวจชุดที่จับกลุ่มเนี่ยแล้วก็ยัดยาเสพติดรีดไถเงินเขาไปตรวจสอบแล้ว
มีข้อมูลพบว่าเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้ในพื้นที่สพคลองด่านมาหลายครั้ง
อย่างเช่นเคยจับตัวผู้เสียหายครอบครัวหนึ่งซึ่งเขามีพ่อแม่แล้วก็มีลูกอีกสามคน
อายุตั้งแต่ห้าถึงสิบขวบจับไปแล้วยัดยาเสพติดแล้วเรียกเงินเป็นเงินสดห้าหมื่นบาท
แล้วก็รถยนต์ด้วยเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดี
แล้วก็เคยก่อเหตุเรียกเงินหนึ่งแสนบาทจากผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวจังหวัดระยอง
ที่ถูกจับกลุ่มคดีครอบครองยาเสพติดเพื่อแลกกับการปล่อยตัวไม่ดำเนินคดี
นอกจากรายนี้แล้วเนี่ย ตำรวจแก๊งเนี่ยก็ยังมีการไปก่อกรรมกับเหยื่ออีกรายหนึ่งซึ่ง
เป็นห้าพ่อแม่ลูกโดย หนึ่งในสามของตำรวจของกระบวนการเนี่ย
ได้มีการซ้อมซ้อมแม่ของเด็กแล้วก็ได้ใช้วิธีคือคุมศีรษะทั้งทั้งห้าคนเนี่ย
ไปที่เซฟเฮาส์ที่เป็นรีสอร์ทแล้วเอาไปกักขังไว้
คืนสองวันนะครับแล้วก็เรียก เรียกเงินก็คือห้าหมื่นบาทต่อรถหนึ่งคันนะครับ
แลกกับการไม่ดำเนินคดี ซึ่งอ้างว่ามียาเสพติดเช่นเดียวกัน
มูลจากนายอาชริยะเนี่ยบอกว่าเป็นตำรวจยศสิบตำรวจโทสองนาย
กับดาบตำรวจหนึ่งนายที่เนี่ยมายัดยาคุณทัศนีกับสามีเขาเนี่ย
แล้วเรียกสองแสนเนี่ยแต่ล่าสุดนะครับพันธุ์ตำรวจเอก
กิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าตอนนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ได้สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แล้ว
กรณีมีเหตุอันควรสงสัยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจยศดาบตำรวจและสิบตำรวจตรี
สังกัดสพคลองด่านสมุทรปราการจะกระทำผิดวินัย
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
โดยให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวัน
และมีคำสั่งให้ตำรวจทั้งสองนายไปปฏิบัติราชการ
ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการโดยขาดจากตำแหน่งเดิม
ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็เน้นย้ำมาตลอด
ว่าตำรวจที่ทำผิดลักษณะแบบนี้ถ้าผิดจริงนะฮะ
ต้องมีโทษทั้งไล่ออกหรือว่าปลดออกหรือว่าให้ออกเนี่ย
อันนี้ถ้าเกิดผิดชัดแบบไหนเนี่ยมีโทษแน่นอน
เพราะถือว่าเป็นการทำให้เสื่อมเสียต่อชื่อเสียงภาพพจน์ภาพลักษณ์ขององค์กรของตำรวจนี่ฮะ
ต้องรอผลการตั้งกรรมการสอบนะครับให้มีผลภายในสิบห้าวัน